แม่น่ะรวยด้วยนะเปย์ด้วยนะ
แต่แม่ก็ไปเทเขาใช่ไหม
คืออันนั้นเป็นแฟนเป็นแฟน เลย อ่า

ค่ะ เพราะว่าเพราะเราเรารู้สึกว่าอาชีพการงานเราไม่มั่นคง
แล้วมันรวย ถ้าเลิกกูต้องได้แน่ๆ อืม อืม อืม

เขาก็จะเปย์ นั่นนู่น นี่ดี ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยดูแลเราทุก อย่าง
แต่เป็นคนที่แบบเป็นคนแมนๆนะ
ความที่เราร้องเพลงทั้งแบบที่อยากโคจรต่างๆ
ครับ ว่าเฮ้ยถ้าบอกว่า อยากจะไปเที่ยวลงอ่างเลยอืม

ไปเปิดเหล้านั่งแบบเลี้ยงดิ้งเด็ก
มึงบอกกูเพราะกูแมนมากกูร้องเพลงกูร้องเนี้ยกู
คือเราเป็นคนที่ เห็นสันดานของผู้ชาย ที่เวลามันมันเป็นอย่างนั้นมันอยู่ อยู่อย่างนั้นมันเป็นไงเข้าใจ อืมอืม
ก็แบบคือก็อยู่ด้วยกันมาแบบเขาไปไปมาๆนะก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เพราะเขาจะกลับไปอยู่บ้านแม่ แล้วแวะมาหาเราบ้างบางครั้งอืมค่ะ
เราก็ประมาณสักตีสามไหมตีสามตีสี่เฮ้ย หงุดหงิดปกติไม่เคยรื้อของผู้ชาย
ไม่เคยรื้อข้าวรื้อของไม่เคยเช็คโทรศัพท์มันหงุดหงิด
ผู้หญิงมันมี sense มันจะมี sense ของมันเรา ก็ไปหยิบมาดูเราก็เปิดดู อืม ค่ะ

ข้อความ พี่คะอย่างนั้นอย่างนี้อะ ไม่ได้ ไม่ได้กริ้วเท่าไหร่ เฉย อืม รู้แหละ อืม อืม
มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นคนที่ใส่แบบเจ้าชู้อย่างนี้อยู่แล้ว
เปิดสลิปไอ้บัตรเครดิตมาเงี้ย อืม
ก็มีไปเปิดไปแบบไปเปิด เหล้าเปิด อะไรเปิด member เปิดอะไรเยอะแยะแล้วก็แบบ เปิดmember เปิดอะไรอย่าง นี้ อ่าอ่า
พอมาประกอบกันแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันต้องแบบซีเรียสอะที่จะคบคนเนี้ย
เราก็เลยบอกว่า ตื่น ตื่น ออกไปจากบ้านฉัน
อุ๊ย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม
เพราะถามฉันก็ไม่ได้คำตอบฉันได้แต่ข้ออ้างออกไป ออกไปเลยอืม อุ้ย
และต่างนั้นก็เลิกกันมึงรอรอกูเลยรอเซ็นใบหย่าอย่างเดียว อืม

คือจริงๆคนเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆแล้วเด็ดเดี่ยวหรอกมันต้องสะสม
มาถึงจุดหนึ่งได้บอกอะกูไม่ทน เราก็เท อืม
คือเป็นคนถ้าจะเลิกพูดน้อยมาก
ถ้าอย่างผู้หญิงนี่เวลามันบ่นมันด่ามันงอนเนี่ยยังไม่เลิกดีหรอก
ถ้ามัน เงียบจากคนที่เห่าเห่าเก่งๆแล้วเงียบไม่เห่าเลย เออ

คือเพื่อนเกย์เนี่ยมันจะใส่ใจเรามากกว่าคนปกติธรรมดา ค่ะ
เวลาเราโดนแฟนมันไปมีคนอื่นแล้วแหละเราก็ยังเด็กอยู่ยี่สิบ ยี่สิบกว่ายังไม่จบดีเลยอะ
แล้วก็ไอ้น้องเนี่ย เป็นรุ่นน้องไม่กี่ปีแล้วก็เป็นมือเปียโนแล้วแบบ ครับ ค่ะ
แล้วก็จะน่ารักตาแบ๊วๆแบบตากลมๆผมหยักๆแล้วก็แบบปากเล็กๆยิ้มแล้วมีแก้ม

แล้วกิมเนี่ยเขาเขาก็จะดูแลเราไม่เอาไม่ร้องไห้อยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปส่ง
ไม่งอแงนะ อย่างอแงกินข้าวหรือยังเนี่ยร้องอย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่มีแรงหรอกกินข้าวก่อน

ไม่รู้เลยเขาก็มี แฟนนะ เขามีแฟนเป็นผู้หญิง หวั่นไหวไป เอง
แต่พักหลังเนี่ย เหมือนกับเขาเลิกกับผู้หญิงอะ
แต่วันๆเขาก็จะเขาก็ชอบพาเราไปเฝ้ารุ่นน้องอีกคนหนึ่ง

แล้วเสร็จวันหนึ่งเราก็จะถามคนนี้ว่า

เขาบอกไม่เอาอะเป็นเพื่อนกันดีอยู่แล้ว
แล้วบอกแล้วทำไมเธอไม่ชอบฉัน
ทำไมทีไอ้นั่นมันเธอเธอยังชอบมันเลยไอ้นั่นอะ ไอ้รุ่นน้องเนี่ยอืม อ่า

เงียบแล้วตาตาแบบตาเคืองๆ

กล้าถามเขา อีกว่า เราเป็นแฟนกันไหม ถาม ทำไม

แบบเหมือนเหมือนเข้าใจง่าย
เราไม่ได้ เรดาร์เสียหรอกเรามองว่า อืม

เมื่อเราไม่ได้เอาเซ็กส์เป็นที่ตั้งอะ ค่ะ

เรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีแบบความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เขาไม่สามารถมีให้แม่ได้แม่โอเคเหรอ

ใช่ถูกต้อง

ชีวิตหรือว่ามุมมองของแม่เปลี่ยนไปไหม

แต่ทุกวันนี้เราเหมือนเราเรียนรู้ว่า
เรียนรู้ขีดจำกัดของตัวเอง

มีหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกที่เราทำไม่ ได้ ไม่ได้

หรืออย่าคิดว่าจะเกลียดสิ่งนั้นเกลียดสิ่งนี้

แต่ว่าเราโคตรใจกว้างเราโคตรโตเลย

บางช่วงวัยสมมติตอนเด็กเนี่ยความต้องการจะมาก
แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นโตขึ้นความต้องการของเรามันก็อาจจะน้อยลง
น้อยลงอะไรเงี้ยการอืม มันเติบโตตามประสบการณ์ที่เราเจอนั่นแหละ อืม
ความต้องการเราอะมากน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนั้นมันจะเป็นเรื่องเหมือนกับแบบเราสุ่มไปเรื่อยๆ

มีเงินมีอำนาจสั่งการอยู่ในมืออย่างเงี้ย ค่ะ อืม

เราอยู่บนขอบเขตของการที่รู้แล้วว่า

มันอยู่แค่เนี้ยฉันตายอ่า